คุณหมากกับคุณคิมเขาไปเจอกันด้วย

คบกันแล้วก็เริ่มเปิดตัวมากขึ้น

สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหมากปรินและนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ค่ะ
ขยันเหลือเกินโพสต์อวดความสวีท
ให้หลายคนได้อิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวนะฮะ
ล่าสุดหมากเผยว่าได้มีโอกาสไปกราบคุณแม่
พร้อมกับทานข้าวกับคุณแม่ของฝ่ายหญิง

ส่วนใครที่มองว่าทั้งคู่ขยันลงรูปหวาน
หมากบอกเลยว่าก็เป็นปกติป้าอยากลง
พร้อมกับอ้อนวอนเบาด้วยนะคะว่า
อย่าเพิ่งเบื่อคู่ของหมากกับคิมเนอร์

อ๋อจริงเจอเจอบ่อยแล้วบ่อยแล้วครับ

เก่งครับ เขามีฝากฝังลูกสาวไหมคะ เออดูแลน้องนะ ก็มีบ้าง

อยากให้ดูแลกันไปเรื่อยดูแลกันดี

เรื่องไหนไม่อยากลงผมก็ไม่ลงแค่นั้นเอง

เดี๋ยวก็ต้องได้ดูละครของผมกับน้องอีก
อืมเดี๋ยวก็ต้องได้ดูละครผมกับน้องอีก

นอกจากนี้นะคะพระเอกหนุ่มก็ยังแย้มถึงการไลฟ์สด

กับเผยถึงเรื่องที่เจ้าตัวเตรียมลดหุ่นให้ดูดี
เพื่องานละครด้วยค่ะ

ตั้งใจว่าจะบอกว่างานบุญปลายปีคือ

จะหาทุนไปไปบริจาคให้กับโรงเรียน

เพราะว่าแต่ละคนที่เจอเนี่ยเขาก็ตัวเล็กกันทั้งนั้นเลย

ให้ดูเป็นแบบ healthy
คือก่อนหน้านี้มีแต่คนชอบว่าคุณคิมไง

เรียวแล้วก็เห็นในโลกโซเชียลมีการแชร์
ด้วยวิธีการลดน้ำหนักตารางการกินอาหารตารางการออกกำลังกายนะของคุณคิม
ให้สาวได้เอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำตามจะได้มีซิกแพคเหมือนเธอด้วย
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะคะรวมไปถึงเป็นการออกกำลังกายแบบเป็นคู่กันด้วย
เขาชอบชวนกันไปออกกำลังกายแบบนี้ก็ติดตามกันได้นะคุณผู้ชม